หลอนให้สุดกันต่อพาคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้
เดี๋ยวนี้ก็เป็นการขายของออนไลน์มากขึ้น
แม่ค้าคนนี้ขายของออนไลน์นั่งพูดอยู่คนเดียว
สักพักมีเสียงผู้หญิงร้องเพลงเข้ามาในไลฟ์
สักพักมีเสียงคนหาวแบบดังชัดเจนเข้ามาในไลฟ์
ทั้งที่นั่งขายของอยู่คนเดียว
ทั้งคนซื้อคนขายขนลุกสู้เลย ไปดูครับ อืม

มีจำนวนจำกัดนะคะ ลูกค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ รีบพิมพ์รีบพิมพ์
ใครที่ยังไม่เคยทักเพจรบกวนทักเพจก่อนนะคะ ลูกค้า
ลูกค้าที่ยังไม่เคยทักเพจ รบกวนทักเพจก่อน ซี เอฟ นะคะ ลูกค้าคอมเมนต์มาเออ
ข้อความจะได้เด้งไปหาลูกค้าได้นะคะ อะไปไปที่ตัวแรกก่อนเลย โปรนาทีทองหมดค่ะ เดี๋ยวมีต่อ เดี๋ยวมีอีกมีอีกหลายตัวมาก
มีอีกหลายหลายมีอีกหลายตัวสุดๆ ลูกค้าเยอะมาก ไปที่ตัวแรกเมื่อกี้
มิสเตอร์ฮันนี่ใช่ นอนหนูทอทหารสอง มีจำนวนจำกัดนะคะ ลูกค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ รีบพิมพ์รีบพิมพ์
ใครที่ยังไม่เคยทักเพจรบกวนทักเพจก่อนนะคะ ลูกค้า ลูกค้าที่ยังไม่อะไปไปที่ตัวแรกก่อนเลย โปรนาทีทองหมดค่ะ เดี๋ยวมีต่อ เดี๋ยวมีอีกมีอีกหลายตัวมาก มีอีกหลายหลายมีอีกหลายตัวสุดๆ ลูกค้าเยอะมาก ไปที่ตัวแรกเมื่อกี้ ชัดไหม ชัด มากเลยอะ
ร้องเพลงก็ชัดหาวก็ชัด อย่างนี้ฮะ

ก็ข้างหลังกล้องแม่ค้ามีคนอยู่หรือเปล่าหรือยังไง
ก็เลยเอามานั่งดูก็ตกใจว่าเออมันชัดจริงมันชัดจริง
ร้องเพลงทั้งหาวทั้งถอนหายใจ

คนที่ไลฟ์อยู่เนี่ยคุณมุกเป็นเจ้าของเพจ

เขาบอกว่าหลังจากเอาไลฟ์มาดูขนลุกเลยนะ

เพราะว่ามีคนส่งข้อความมาถามว่าแม่ค้าเสียงใครเมื่อกี้
ร้องเพลงแทรกเข้ามาไหนจะหาวไหนจะถอนหายใจด้วย
แม่ค้าก็งงครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น

มินเจ้าของเพจกลับไม่มีใครได้ยิน
แต่พอปิดไลฟ์ก็เลยเอาข้อความมานั่งดูแล้วก็ย้อนกลับไปดูในคลิปใหม่
หลอนกันทั้งหมดเลยนะฮะ
ชาวโซเชียลก็ได้ฟังแล้วล่ะได้เห็นแล้วก็ต่างคอมเมนต์ว่า

หลายคนแนะนำให้คุณมุกเจ้าของเพจเนี่ย
รีบไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้าของคลิปเสียงนี้เป็นการด่วนนะครับ
ขณะที่บางคนตั้งข้อสงสัยตั้งข้อสังเกตว่าทีมงานคุณมุกเองหรือเปล่า
ที่นั่งอยู่หลังกล้องแล้วร้องเพลงไปด้วยทำงานไปด้วยหาวไปด้วยหรือเปล่า
คุณมุกก็บอกว่านี่จังหวะที่ทำงานอยู่ไม่ได้มีใครมานั่งใกล้กล้องเท่ากับมุกเลย
เสียงเนี่ยมันใกล้มากเหลือเกินไม่น่าจะเป็นเสียงทีมงานเป็นไปไม่ได้
และถ้าเกิดมองในเชิงวิทยาศาสตร์เสียงที่แทรกเข้ามา
อันนี้เราคิดในมุมมองของของแบบมันเป็นเสียงเสียงขึ้นแทรกหรือเปล่า อ่าเป็นไปได้
สมมุติบางทีเราใช้ไมค์อยู่แล้วไมค์คนอื่นมาแทรกเราหรือเปล่า
เข้ามาในลำโพงแบบนี้หรือเปล่าเป็นไปได้ไหม
สัญญาณโทรศัพท์มันพันกันหรือเปล่า
อันนี้ก็มองในแง่ของวิทยาศาสตร์ซึ่งอาจจะเป็นไปได้
หรือไม่อย่างไรก็ยังไม่ทราบนะฮะ
ทีนี้พอลองย้อนกลับไปดูคลิปตั้งแต่ต้น
พบว่าในตอนแรกก่อนจะไลฟ์

ทีมงานต้องโทรเข้าไปหาค่ายมือถือ

จากนั้นก็มีเสียงนี้แทรกเข้ามาอย่างชัดเจน

อาจจะเป็นไปได้ว่ามันเกิดขึ้นแทรกตั้งแต่
เริ่มไลฟ์แล้วก็เข้ามาในไลฟ์

เดี๋ยวจะมีคนมาช่วยไลฟ์ด้วยนะ